มาต่อกันที่ข่าวนี้เลยนะครับบอกว่า
สงกรานเนี่ยคนอื่นน้ำเปียกกันทั่วตัว
แต่ว่าคุณหอยเนี่ยไม่รู้ว่าต้องเปียกเพราะว่าน้ำตาหรือเปล่า

คุณตกใจอะไรเบอร์นั้น นึกนึกขึ้นได้
นึกขึ้นได้ว่ารอดูอยู่ว่าจะรอดูซิกแพคพี่หอย

ช่วงวันเกิดคุณอุ้มถ้าคุณหอยน้ำหนักลดลงได้

ถึงจะผอมแค่ไหนมันก็ไม่ทันแล้วเชอรี่
ไม่เห็นความพยายามของพี่หอยเลยหรือไง

หวังใช้ซิกแพคกระชากใจดาราสาวหุ่นสบึมอุ้มลักษณะ

หอยเอ้ยได้สุขภาพกายที่แข็งแรง
แต่สุขภาพหัวใจเหี่ยวเช้าต่อไป

เพราะดูทีท่าแล้วอุ้มลักษณะมีหวานใจตัวจริง
มาเตรียมนั่งแท่นรั้งตำแหน่งนี้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเขาปล่อยรูปรัวเลยทีเดียว

ก่อนหน้านี้คุณอุ้มมีการจับมงจับมือ

มีบ้างมีบ้างเออก็เดากันไปว่าใครนะ
แต่ว่านี่แหละอาการอินเลิฟทะลุนอกรอบนะคะ

ผ่านมุมภาพที่เห็นเบื้องหลังของชายคนนึงบ้างในวัน
กิดพร้อมกับมงกุฎดอกไม้บ้างเห็นการจับมือบ้างให้เดากันไปนะฮะ
แต่ว่ามีภาพมงกุฎดอกไม้เนี่ยสาวอุ้มเขาโพสต์เอาไว้บอกว่า
ทำให้ผู้หญิงธรรมดากลายเป็นเจ้าหญิงฉันขอบคุณเธอจังเลย
และจากการแกะรอยแฮสแท็กนะคะ
แฮชแท็ก เอ บี บี

เอ บี บี อุ้ม บี บี นี่อะไร เออ เออ
มแล้วแหละ เจอเป้าหมายชายหนุ่มนิรนามที่ดูทีท่าว่าจะครองที่นั่งทั้งสี่ห้องหัวใจได้ไม่ยากค่ะ
โดยในอินสตราแกรมของฝ่ายชายนะคะ
ก็มีการโพสต์หนักโพสต์ชัดเจนว่านี่แหละ
ของแท้ตัวจริงทั้งภาพจับมือพร้อมข้อความ

และอีกหนึ่งภาพที่เป็นการจับมือสัญญาว่าจะดูแลกันตลอดไป
เห็นแบบนี้ฟันทงได้เลยว่าคนสวยคนนี้
โสดให้ผู้ชายเสียดายเล่นแล้วล่ะค่ะ

เอ บี เบเบ้ประมาณนี้เนาะ เออค่ะค่ะ ค่ะ